ส่วนพื้นที่รอยต่อจังหวัดชายภูมิกับจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
มีสาราริมทางอยู่สาราริมทางอยู่ที่วัดชื่อว่าวัดหนองบัวโคก
พระลูกวัดบอกว่าเห็นคุณตาท่านนี้นอนอยู่ตรงสาราริมทาง
นอนหลายวันและสภาพพระบอกเป็นห่วงมาก
เพราะผอมมากสู้ผอมเห็นแต่ซี่โครงไม่มีเรี่ยวมีแรง
พอไปสอบถามบอกมีคนหลอกตามามาทิ้งไว้
ก็เลยให้กู้ภัยเข้ามาดูให้หน่อยเนี่ยนะคะ
คุณตาท่านนี้สอบถามไปสอบถามมาชื่อว่านายวิชัยชาประเสริฐอายุ หกสิบหก ปี
เป็นชาวชัยภูมิค่ะสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
นอนหมดเรี่ยวหมดแรงอยู่แบบนี้รอบรอบข้างก็มีข้าวมีของนะคะ
จากการสอบถามคุณตาวิชัยพอพูดได้นะแต่กระท่อนกระแท่นหน่อยบอกว่า
เคยมีเมียเป็นคนโคราชอยู่ด้วยกันยี่สิบห้าปี
สาเหตุที่มานอนอยู่ตรงนี้มีคนขับรถมาส่ง
แต่จำไม่ได้ว่ามาจากไหนคนที่ขับรถมาส่งบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปอยู่บ้านสงเคราะห์คนชรานะ
แต่หลังจากนั้นเห็นขับวนไปวนมาแล้วก็จอดตรงนี้แล้วก็ให้คุณลุงลง
บอกว่าเดี๋ยวสามวันมารับแต่นี่ผ่านไปห้าวันแล้ว
ไม่มีไม่เห็นมีใครมารับเลย ขณะที่พระลูกวัดวัดหนองบัวโคก
ที่คนเป็นคนที่ไปเจอคุณลุงเนี่ยนะคะบอกว่าห้าวันก่อนสังเกตเห็น
คุณตาวิชัยนั่งก่อนนะตอนแรกนั่งนะคะนั่งอยู่ที่สาราริมทางแห่งนี้
แล้วก็มาขอข้าวกินก็เลยเอาข้าวจากทางวัดเนี่ย
ให้กินแล้วก็ให้กินทุกวันแต่เมื่อหลายวัน
เริ่มเห็นกินน้อยลงร่างกายผอมโซนอนอยู่กับที่
ก็เลยประสานผู้ใหญ่บ้านและกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ
นำตัวส่งโรงพยาบาลกลัวว่าอาการสู้ผอมจะป่วยหรือเปล่า
อกจากนี้ช่วยตามหาญาติมารับไปดูแลด้วยเพราะคนทั้งคน
หลวงพี่บอกว่านี่คนนะไม่ใช่หมาไม่ใช่แมว
จะมาทิ้งไว้หน้าวัดแบบนี้ไม่ได้ค่ะ